คุณผู้ชมพาไปที่สุมราชธานีครับมีเด็กผู้หญิงสองคนอายุเก้าขวบเขาเล่นกัน
พิเลนไปหน่อยเอาก้อนหินปลาใส่กันปลาไปโดนผู้หญิงอีกฝั่งนึงหัวแตกเลย
พ่อของเด็กคนนี้อายุยี่สิบเก้ารักลูกมากโมโห
เดินไปเตะหน้าน้องอีกคนนึงที่โดนที่ปลาไปหาน้องลูกเขานะฮะ
สลบเลยครับกรามร้าวฟันหักนอนสลบอยู่เดี๋ยวต้องพาไปโรงพยาบาล
เป็นเฟซบุ๊กเขาก็มีการโพสต์ภาพเด็กผู้หญิงคนนี้ขอใช้ชื่อน้องบีแล้วกันนามสมมุติเก้าขวบ
นอนสลบอยู่บนเตียงครับแล้วข้อความบอกว่า
เลวขนาดไหนถึงทำร้ายเด็กจนสลบได้ขนาดนี้
ลูกหลานใครใครก็รักเด็กเล่นกันพ่อแม่ไปทำร้ายลูกคนอื่นขนาดนี้เลยหรือ
บอกไว้เลยไม่มีการยอมความปานี้ยังไม่ฟื้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาตอนสี่โมงเย็น
ทีมข่าวก็เลยต้องตามแกะรอยไปที่บ้านของน้องบี
น้องบีเป็นเด็กที่ถูกพ่อของอีกคนนึงเตะจนสลบ
ตอนนี้น้องกลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้วตั้งแต่วันที่สามเมษายน
ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีอาการยังคงรักษาตัวอยู่

สามารถคุยกับทุกคนได้แต่ว่ายังมีหวาดภาวะบ้าง

พ่อของน้องบีบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าน้องบีเนี่ยวิ่งเล่นกับเด็กอยู่ในบ้าน นะ
รอบบ้านเนี่ยข้างสนามฟุตบอลเนี่ยนี่อันนี้เป็นภาพจำลอง
จู่เพื่อนเขาก็แยกย้ายกันไปสองกลุ่มเพราะทะเลาะกันตามภาษาเด็กคุณผู้ชม
ด้วยความเป็นเด็กนะฮะทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างหยิบก้อนหินปลาใส่กันนี่คว่างไปคว่างมาแบบนี้นะฮะก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้าง
น้องบีเนี่ยหยิบก้อนหินคว่างไปไปโดนน้องอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบชื่อว่าน้องข้าวแล้วกันนามสมมุติ
ไปโดนหัวน้องข้าวจนหัวแตกเลือดไหลอาบเต็มหน้าเลยอ้าวคนก็เด็กๆก็วิ่งไปดูกันนะครับ
เด็กในกลุ่มก็มีการวิ่งไปบอกพ่อของน้องข้าวว่าพ่อ น้องโดนปลาหัวแตกพ่อน้องข้าวอายุยี่สิบเก้าปีเตะบอลอยู่ครับ
วิ่งมาถาม ใคร ใครเป็นคนทำลูกลูกลูกฉันนะฮะแล้วก็โมโหถามว่าใครทำแล้วเพื่อนก็ชี้ไปที่น้องบี
โอ้โหพ่อปรีเข้าไปหาน้องบีอายุยี่สิบเก้านะเตะหน้าน้องบีสลบเลยครับ
ท่ามกลางสายตาของทุกคนที่มุงดูอยู่ น้องกรามร้าว ฟันหักสลบไปเลยครับนะฮะ นะฮะ
แม่ของน้องบีบอกว่าพอรู้เรื่องว่าน้องถูกเตะจนสลบโอ้โหแทบจะขาดใจรีบไปดูลูก
เห็นว่าลูกสลบไปแล้วปลุกก็ไม่ตื่นในใจคิดว่า ลูกตายแน่เลยตายหรือเปล่า
นาทีนั้นใจสลายมากทำอะไรไม่ถูกรีบพาลูกไปโรงพยาบาล
หมอบอกว่าฟันของน้องเนี่ยเขี้ยวด้านซ้ายมันโยก
กระดูกกรามก็ร้าวกรามขวาก็บวมนะฮะต้องนอนที่โรงพยาบาลสองวัน
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วพูดจาได้แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
พ่อของน้องข้าวต้องทำร้ายกันขนาดนั้นส่วนตัวก็รู้จักอย่างดีเพราะว่าเป็นญาติกันอยู่แล้ว
คืออยากให้พ่อน้องข้าวมาขอโทษลูกนะครับทีนี้ลูกสาวเนี่ยแน่นอนก็ตอนแรกเป็นคนก่อ
เพราะว่าเป็นคนปาก้อนหินใส่น้องบีนะฮะเพราะว่าหัวแตกก็เย็บไปสองเข็มนะฮะ
ก็บอกว่าตั้งแต่วันที่เกิดเหตุมาเนี่ยตั้งแต่ที่เกิดเหตุมาเนี่ย
พ่อของของข้าวเองเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ที่เกิดมาเกิดเหตุมา
ลูกชายเองก็ออกไปจากที่บ้านหมายถึงว่าพ่อของน้องข้าวเนี่ยหายออกจากบ้านไป
ไม่รู้ไปไหนติดต่อไม่ได้นะส่วนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยตัวเองกับภรรยาเนี่ยนะหมายถึงว่าอันนี้คือพ่อแม่ของ
ของฝั่งของบีเองนะฮะอยากจะขอโทษไปฝั่งของน้องข้าวเหมือนกัน
แล้วก็จะรักษาให้ทุกอย่างเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ตอนเนี้ย
บอกว่าเดี๋ยวจะพาลูกชายคือพ่อของข้าวเนี่ยไปขอโทษฝั่งน้องบีด้วยเหมือนกันนะครับ
มาโพสต์ข้อความบอกว่าต้องให้ผมไม่มีชีวิตใช่ไหม
ทุกคนถึงจะพอใจถึงจะให้อภัยผมนี่ต้องให้ผมไม่มีชีวิตใช่ไหม
ทุกคนถึงจะให้อภัยกับสิ่งที่ผมทำพลาดไป อันนี้พ่อของน้องข้าวก็เป็นคนโพสต์ไปนะครับ
ก็มีคนเข้าไปโพสต์ให้กำลังใจเยอะเหมือนกันมีคนไปต่อว่าเหมือนกัน
ตอนนี้เขาบอกเขาเครียดเหมือนกันแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากจะเข้าไปขอโทษแล้วก็ขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับ ค่ะ